ร้านกล้วยอาหารป่าค่ะ
คุณดูเลยเนี่ยเขากำลังทำเมนูอาหารป่าหลากหลายมากมาย
มีทั้งรู้จักไม่รู้จักก็ว่ากันไป
เอานะกุ้งฝอยคั่วพริกเกลือ

มีหลายเมนูนะในร้านกล้วยอาหารป่าที่น่าสนใจ

เผื่อว่าใครเนี่ยปักหมุดจะไปกินเที่ยงนี้นะ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่เยื้องประตูหลังโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เนี่ยจุดเด่นเมนูของเขาหลากหลายเห็นไหม
แล้วราคาจับต้องได้หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเอง
ส่วนวัตถุดิบก็คือป่าแท้ปลาไหลกบปูหนูนกเนื้อ
และอาหารตามฤดูกาลอีกมากมายหลายอย่าง
แต่ถ้าไปที่นี่แล้วขอแนะนำเมนูซิกเนเจอร์ค่ะ
ก็คือข้าวผัดมันปูนา

ตัวใหญ่เขาจะใส่กล้ามปูตัวโตเลยนะคะ

ใช่ มันปูนาคัดมาแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห
นะหอมๆนะสีสวยๆอย่างนี้รับรองถูกใจแน่นอน ยอมยอม ใช่ไหมคะ ดูค่ะโอ้โหนะ เห็นแล้วความดันขึ้น ดันทุลังอยากไปกิน เออ
ลุมาถึงนี่แล้วใส่ปูนากล้ามปูใหญ่อย่างนี้
มันเนอะแค่อร่อยเลยทีเดียว

คุณต้องไม่พลาดเมนูต้มแซ่บหนังควายตุ๋น นี่

ต่อเขาบอกว่าเขาจะตุ๋นหนังควายพร้อมกับเครื่องเทศหลายชั่วโมง
เพื่อให้หนังนี่นุ่มเคี้ยวแล้วหนุบหนับไม่เหนียวนะ
เออทำไมตุ๋นไว้แล้วก็เคี้ยวข้ามวันก็ไม่หมด
เอาไปจี่เถอะ ค่ะเขาก็ใช้เทคนิคใช่ไหมเห็นน้ำซุปไหมเห็นเครื่องเทศไหมโอ้โหนัวแซ่บมากๆนะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีผัดเผ็ดปลาไหล ต้มแซ่บปลาไหลก็มี หรือเมนูปลาแม่น้ำสดๆอื่นๆก็เอามาปรุงในรสชาติที่โดนใจแน่นอน
เผ็ดร้อนซับซ่าโอ้โหคุณดูเอาเลยส่วนราคาก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่แปดสิบบาทเป็นราคาเริ่มต้น
แล้วก็ร้อยหนึ่งร้อยนิดเท่านั้นเอง ชามใหญ่ด้วย ก็ไม่แพงนะดูชามด้วย
แล้วมีคุณผู้ชมส่งมาว่าพ่อผมชอบทานผัดเผ็ดปลาไหลพอดีเลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลยงั้นแนะนำไปร้านนี้แหละนะคะคุยกับเจ้าของร้านคุณเกรียงไกรยศปัญญาบอกว่าเปิดมาสองปีแล้วขายดีมากนะ
ทางร้านเนี่ยมีวัตถุดิบให้เลือกเยอะแล้วก็ยังมีเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านหลายเมนูรสชาติจัดจ้านนะ
ส่วนใครอยากจะมาชิมแล้วก็คุณไปได้นะเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่ม
เราให้ เฟซบุ๊ก เอาไว้ก็คือกล้วยอาหารป่าหมายเลขโทรศัพท์ก็ให้ด้วยนะ จ้ะ
ขออนุญาตนิดเดียวถ้าอยู่หลังโรงพยาบาลพุทธชินราชเขาเรียกสั้นๆโรงพยาบาลพุทธชิน หาง่ายมาก
ใช่ไหมคะจุดสังเกตมีอยู่แล้วจดเบอร์ไว้ก็ได้ถ่ายรูปไว้แล้วโทรหาพี่เขาได้เลยจ้า จ้า